ชัดชัยบุตรดีและสายลมอาดีนะคะสองนักชกไทย
ตอนนี้เดินทางกลับเข้าแคมป์ฝึกซ้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ก่อนที่ช่วงปลายเดือนค่ะมีคิวที่จะเดินทางไปซ้อมที่ประเทศคิวบาร์ค่ะ
ชัดชัยบุตรดีและสายลมอาดีนะคะกลับมาเข้าแคมป์ฝึกซ้อมของทีมชาติไทยที่ศูนย์ฝึกกีฬาในร่มการกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมากอีกครั้งค่ะ
โดยสตาฟโค้ชก็ให้ซ้อมเบาๆนะคะด้วยการชกลมและก็อบอุ่นร่างกายเพื่อรักษาสภาพความฟิตก่อนที่จะไปเก็บตัวที่ประเทศคิวบาค่ะ
โดยสมาคมกีฬามวยสากลแห่งประเทศไทยนะคะจะให้ฉัตรชัยกับสายลมเดินทางภายในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนี้เพื่อไปสมทบกับวุฒิชัยมาสุข
โดยการเก็บตัวครั้งนี้ค่ะก็จะมีการแข่งขันรายการประลองฝีมือคาตินคัพที่กรุงฮาวาน่าในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมด้วยค่ะ
พักผ่อนหลังจากคัดโอลิมปิกกลับมาร่างกายก็ยังไม่เข้าที่เท่าไหร่ครับ
ก็มาปรับสภาพที่บ้านเราก่อนจะไปคิวบาร์ก็น่าจะน่าจะดีกว่า
แล้วก็มีเหมือนกับพร้อมที่จะไปซ้อมที่นั่นครับ
เพราะว่าที่นั่นเป็นเมืองมวย ครูซ้อมเยอะ
เทคนิคการซ้อมก็ดีครับน่าจะเป็นผลดีกับพวกเราครับ
รู้ว่าที่คิวบาร์เนี่ยผมก็เคยไปซ้อมมาแล้วว่ามันติดต่อเรื่อง
เรื่องมวยเขาเขาแน่นอนครับเขาเป็นเมืองมวย
แล้วก็คือจะต้องไปเก็บตัวเกี่ยวประสบการณ์กลับมาให้ได้มากที่สุด
มาคมกีฬามวยสากลแห่งประเทศไทยก็ได้มีการเปลี่ยนแผนนะคะสำหรับเปี่ยมวิไลเล่าเปี่ยมกับทัศมาลีทองจันทร์สองนักชกหญิง
รวมถึงนักชกชายชุดที่จะไปคัดเลือกโอลิมปิกเลกที่สองที่คาซัคสถานจะไม่ไปเก็บตัวที่คิวบาแล้วค่ะ
เนื่องจากว่าเวลากระชันชิดเกินไปนะคะต้องเดินทางไกลซึ่งก็จะมีผลต่อการปรับสภาพร่างกายค่ะ
นอกจากนั้นนะคะก็จะให้สุดาพรศรีสอนดีทำน้ำหนักชกในรุ่น เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมในมวยสากลสมัครเล่นหญิงชิงแชมป์โลกที่คาซัคสถานเพื่อลุ้นโควต้าไปโอลิมปิกค่ะ